ในฐานะอดีตกรกตเวลาเวลาดูอย่างนี้เขาดูกันยังไงอาจารย์

คือสมมุตินะครับว่าถ้าเรื่องนี้นี่มีคนร้องคนเรืองไกรไปร้องแล้วนะครับ
แล้วก็ในขั้นของกกตเนี่ยก็ตั้งกรรมการในการสอบข้อเท็จจริงต่าง อืม
สมมุตินะครับว่าถ้าผมเป็นกรกตนั่งอยู่เนี่ย

นี่อย่างที่หนึ่งก่อนนะนะครับ
คำตอบคือเป็นบริษัท แน่นอนเพราะยังประกอบกิจการอยู่
ยังไม่มีการปิดบัญชีใช่ไหมครับยังไม่มีการจดยกเลิกกิจการไป
คำถามที่สองคือในในเรื่องนี้ก็คือถามต่อไปว่าแล้วมีความเป็นสื่อหรือเปล่า

นะครับตอนนี้ผมขออนุญาตแย้งคุณศิโรตม์นิดหนึ่ง
นะครับคืออันนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะ
ผมก็พยายามดูอ่านรายงานการประชุมนะ
มีชื่อคนถาม ผู้ถือหุ้นเข้าประชุมด้วยตัวเอง
ถามว่า บริษัทไอทีวีมีการดำเนินงานเกี่ยวกับสื่อหรือไม่
นะครับคำตอบซึ่งอยู่ในในรายงานการประชุมนะครับ

ปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่
และเว้นวักตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
คือถ้าไม่เว้นวักเนี่ยมันจะอ่านต่อเนื่องไปเลย

ก็คือเท่ากับว่า สี่สิบห้า ข้อที่คุณศิโรตม์ว่า
แต่พอเว้นวักเกิดขึ้นเนี่ยมันแปลว่าอะไร
มันคือสนองแล้วถูกไหมบริษัท
ปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่
แล้วก็เว้นวักนะนะครับอันนี้ยืนยันนะยืนยัน
คือพอมันมีการเว้นวักไม่ได้พูดติดต่อกัน
อาจารย์สมชัยก็เลยมองว่าถ้อยคำหรือว่าความหมายเนี่ย
บริษัทยังทำสื่ออยู่ไหมยังดำเนินกิจการอยู่
แล้วก็เว้นวักตามวัตถุส่งของบริษัท
แต่ในมุมคุณวิโรธเนี่ยมองว่าตามวัตถุประสงค์เนี่ยคือถ้ามัน

กันนะ ไม่มี นี่นะ คุณศิโรตม์ผม ผมก็สัมภาษณ์คุณวิโรจน์บ่อยเนี่ยดูสิเนี่ย อันนี้คือคือผมผม
ผมคล้ายๆว่าเพื่อให้เกิดความเป็นกลางที่สุด ใช่ใช่

โดยการเอาแรปเอาประโยคเข้าไปติดกัน

ครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ยถ้าผมจะเป็นกกตเนี่ย
ผมจะดูก่อนบริษัทยังเป็นบริษัทไหมยังเป็นทำสื่อไหม
ก็เอาจากตรงนี้ ยังทำอยู่ ครับ
และความหมายของคำว่าสื่อเนี่ยในรัฐธรรมนูญเนี่ย
ไม่ได้แปลว่าทีวีนะไม่ได้แปลว่าทีวีอย่างเดียว
มันอาจจะหมายถึงสื่ออื่นด้วย

อาจจะเป็นการโฆษณาประจำพันธ์ต่าง
ดังนั้นในกรณีซึ่งผมเคยได้ยินมาว่า
เขายังประกอบกิจการทางด้านประชาสัมพันธ์
การทำการทำสื่อเรียกว่าการที่จะโฆษณาต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย
ก็ยังน่าจะเข้าข่ายว่าเป็นสื่อ
เพราะฉะนั้นในด่านที่หนึ่งถ้าผมพินาเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นก่อน
ด่านที่สองที่ผมจะดูต่อไปก็คือว่า
แล้วคุณพิธาถือหุ้นหรือไม่

ซึ่งถ้าถือหุ้นหรือไม่ก็คือ

ความเป็นเจ้าของหรือคนถือ หุ้นในวันที่สี่ หายไปหรือไม่ อ่า ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง